คุณผู้ชมครับช่วงนี้ต้องติดตามข่าวสารให้รอบครอบนะครับ
โดยนอกจากจะดูพาดหัวแล้ว
โดยเฉพาะพาดหัวที่เขาไปพาดหัวไว้ในโลกโซเชียล
ก็ต้องดูรายละเอียดของข้อมูลด้วย

โอ้โห แชร์อยู่ในโซเชียลเยอะมาก
นายกหั่นเงินเยียวยา ห้าพัน บาทเหลือแค่หนึ่งเดือน
เงินหมดคลังเยียวยาได้แค่หนึ่งเดือน
ถูกต้องนายกขอโทษเงินพอจ่ายแค่เดือนเดียวแบบนี้
โอ้โหทุกคนแชร์แค่ข้อความนี้ออกมากันเต็มเลย
ถามว่าเอาตกลงแล้วโอ้ทำให้ประชาชนสับสนก่อนหน้านั้น
บอกช่วยสามเดือนแล้วก็ขยายเป็นหกเดือน
แล้วลดมาสามเดือนแล้วก็กลายเป็นหนึ่งเดือนอีก

ต้องฟังเรื่องของการจัดสรรงบประมาณให้ดี
ว่าตกลงแล้วรัฐบาลจะช่วยเหลือกี่เดือนกันแน่
กรณีนี้นะครับนายอุตมะสาวนายน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังออกมาชี้แจงแล้ว
หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับก็เป็นข่าวเป็นคราวออกมา
ว่างบจะถูกหั่นเหลือแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นนะครับ
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้มีการโพสต์เฟซบุ๊ก
ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กนะครับ
โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่ารัฐบาลพร้อมเยียวยาโควิดต่อเนื่อง
กรณีมีคำถามว่ารัฐบาลจะชดเชยเยียวยาให้กับผู้ได้รับผลกระทบ
จากวิกฤตโควิด สิบเก้า เดือนละ ห้าพัน บาท เพียงเดือนเดียวหรือไม่นั้น
ผมขอชี้แจงว่ารัฐบาลยังคงดำเนินมาตรการเยียวยาตามแผนเดิมครับ
พร้อมทั้งจะชดเชยให้ครอบคลุมผู้ได้รับผลกระทบ
ที่ต้องได้รับความช่วยเหลืออีกด้วย
ที่ผ่านมารัฐบาลได้ใช้งบประมาณปี สองพันห้าร้อย
ในการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนตามมาตรการดังกล่าวไปก่อนหน้านี้แล้ว

เพราะว่างบที่ตอนนี้จ่ายให้กับประชาชน ห้าพัน บาท
แล้วก็ช่วงที่จ่ายไปรอบหนึ่งรอบสองรอบสาม
เป็นงบประมาณทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาท

ใช้งบกลางปีหกสามเอามาจ่ายก่อน
ซึ่งงบกลางปี หกสาม ยังมีอยู่ประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาท
อันนี้เอามาจ่ายได้
ส่วนสำหรับงบที่จะเอามาจ่าย
ให้ประชาชนเดือนละ ห้าพัน บาท
สำหรับเดือนต่อไปคือเดือนพฤษภาคม

เพื่อกู้ออกมา๑ล้านล้านบาท
อันนี้จะเป็นงบของเดือน
ที่จะเอามาจ่ายช่วงพฤษภาคมและมิถุนายน
ซึ่งคอรมออนุมัติในหลักการแล้ว
คาดว่าจะได้เงินปลายเดือนนี้นะครับ
แล้วก็มีงบจากพรบโอนงบประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ จากกระทรวงต่างๆ
เข้ามาสนับสนุนเม็ดเงิน
ในส่วนที่จะช่วยเหลือเยียวยาประชาชน
ในโครงการคนไทยไม่ทิ้งการ ห้าพัน บาทเนี่ยนะฮะ
เรื่องนี้นะครับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
แล้วก็ชี้แจงเพิ่มเติมบอกว่าทั้งนี้ที่ผ่านมานะครับ
รัฐบาลได้ส่งเงินเยียวยาประชาชน
ในโครงการช่วยเหลือเยียวยา ห้าพัน บาทนี้
จนถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สาม รอบแล้ว
รวมทั้งสิ้นมีผู้ได้รับสิทธิ์สามล้านสองแสนคนแล้วนะครับ
คิดเป็นเม็ดเงินราว หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาท

ว่ารัฐบาลจะไม่มีการเยียวยาต่อเนื่อง
ตามแผนมาตรการที่วางไว้ก่อนหน้านี้

เดือนน่าจะยังมีเงินจ่ายอยู่ นะฮะ ใช่
ก็ต้องฟังเนื้อในของพาดหัวนั้นให้ดีด้วยนะฮะ
ค่ะพอบางทีอ่านแต่พาดหัวอย่างเดียว
แล้วก็ตื่นตระหนกตกใจกันนะคะ